ส่วนที่ร้อยเอ็ดที่เรารายงานไปว่ามีชายโรคจิตนะคุณผู้ชมไปดอมดอมมองมอง อื
เป็นมนุษย์ถ้ำถ้ำมองนี่แหละไปดูตามบ้านคนนู้นเนี่ยคนนี้ภาพนี้เลยฮะ
ไปแอบส่องคนอาบน้ำบ้างแล้วไม่ได้ก่อเหตุครั้งเดียวหลายครั้งด้วย
ล่าสุดจับกลุ่มตัวเขาได้แล้วนะครับ ย้อนให้ดูซะหน่อยนะ
เป็นวงจรปิดของบ้านชาวบ้านแถวนั้นจับภาพผู้ชายคนนี้มาส่องห้องนอนของผู้เสียหาย
แล้วเขาทำการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง จนโอ้โห อสุจิติดอยู่ข้างบ้านอะ โอ้
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ โอ้ทำไปได้ยังไงชาวบ้านพยายามวิ่งไล่จับชายคนนี้ครับ
แต่ไหวตัวทันนะหนีหายไปในความมืด
ผู้เสียหายมาตรวจสอบพบว่าคนก่อเหตุยังทิ้งสกูตเตอร์ไฟฟ้าไว้ข้างบ้านด้วยนะครับ
จังหวะที่วิ่งหนีไปฮะโอ้โหปีนกำแพงนี่หมาก็วิ่งไล่ไป
คนก่อเหตุก็นี่หนีไปเลยนะ
คนในบ้านพยายามตามแล้วไม่ทันครับวิ่งเร็วเหลือเกิน
ผู้เสียหายก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.ธวัชบุรีครับ
คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้าน
จนล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจชุดสืบสวนสพธวัฒน์บุรี

วางแผนติดตามหาข่าวในพื้นที่แล้วก็นำภาพคนก่อเหตุไปให้ชาวบ้าน

บ้านนี้คนเห็นไหมชาวบ้านก็มุงดูกันนะฮะ
ยืนยันตรงกันว่าอ๋อไอ้คนนี้
มันชื่อนายจิรพงศ์เวียงนนท์อายุสามสิบสามปีอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
เอาละตำรวจก็เลยนำกำลังไปจับกุมตัวที่บ้านพักครับนี่จับมาได้

นายจิรพงศ์คนก่อเหตุให้การว่าก่อนหน้านี้เขาพ้นโทษจากคดีลักทรัพย์
แล้วก็คดียาเสพติดก็มาอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ชอบไปถ้ำมองถ้าถ้ามองไม่พอนะ
ขโมยชุดชั้นในผู้หญิงมาสูดดมด้วยอะ ค่ะ
แล้วก็สำเร็จความไคร่ครับ

ตัวเขาเองเนี่ยก็แอบชอบเจ้าของบ้านอยู่ด้วย
ก็เลยลงมือแล้วก็ตระเวนก่อเหตุในพื้นที่มามากกว่าสิบครั้ง
มักจะเลือกเหยื่อที่อยู่เพียงลำพังที่เป็นผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย

ถ้าเกิดเป็นเด็กวัยรุ่น
เป็นผู้หญิงที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แบบนี้
แล้วคนนี้คิดมากกว่าจะไปถ้ำมอง เข้าไปก่อเหตุมากกว่านี้โอ้โหอันตรายเลย ค่ะ
จิรพงศ์บอกว่าจะเลือกก่อเหตุเฉพาะกลางคืนครับ

พอเรื่องเงียบก็จะกลับมาเก็บตัวในบ้านพักต่อครับ

พงศ์นะครับข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
แล้วก็ข้อหารักทรัพย์ทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็กระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนันนะครับ
ชาวบ้านก็น่าจะอุ่นใจมากขึ้นนะฮะจับตัวไปได้แล้ว